แม่บ้านประจันบาน แม่บ้านพารวย คุณกัน กันชนกตะมามูล เจ้าของธุรกิจโกคูเดระ ธุรกิจเครื่องประดับของจิ๋วที่
แม่บ้านพารวย
หกหลักในเวลาไม่ถึงปี กลับมาสู่ช่วงที่สองกับแม่บ้านพารวยนะคะ
ตอนนี้ยังคงอยู่กับคุณการเจ้าของธุรกิจ

โดดเด่นอยู่ที่ขนาดที่ต้องบอกว่าจิ๋ว

เห็นว่าทำธุรกิจนี้มาหกเดือนแล้ว

ไม่ว่าจะทำอะไรขอให้แบบใจรัก
ก็เออเราชอบที่เราทำขยันทำแบบนี้นะคะ

นูนี้จะทำเป็นแหวนอาหารเช้าค่ะ

ใช่ก็จะมีไข่ดาวมีไส้กรอกมี แฮมแล้วก็มีขนมปัง แฮม

โอ้บานาน่าจิ๋ว โอ้น่า

คนที่จะทำงานละเอียดได้ต้องตาดีหูดี
ซึ่งไม่ใช่แม่ จ้ะ

วิธีการทำนะคะมีอะไรบ้างอุปกรณ์มีอะไรยังไงเอ่ย ถ้าเป็นชุดอาหารเช้าก็จะมีตัวดินดินไทยนะคะแล้วก็จะเป็นจานเป็นตัวแหวนที่
ตัวแหวนนะคะ ที่เรานำมาประกอบแล้วไปซื้อจานมาแล้วก็ตัวแหวนมาแล้วมาประกอบรอเอาไว้อย่างนี้นะคะติดกาวไว้อย่างนี้เนาะ
แล้วก็จากนั้นก็มีดินต่าง ค่ะ ที่เอามาเราก็ใช้ดินแต่ละสีนะคะมาแบบผสมผสานกันให้มันออกเป็นสีที่เราแบบต้องการนะคะ
เราปั้นเสร็จนะคะแล้วเราก็ต้องปล่อยให้แห้งสักหนึ่งคืนนะคะ
แล้วอีกวันถัดไปเราก็มาเก็บงานส่วนต่างค่ะ

นึกว่าปั้นเสร็จปุ๊บเสร็จเลย
ต้องรอทิ้งไว้แห้งด้วยนะคุณผู้ชม

พอแห้งเสร็จแล้วเก็บรายละเอียดเสร็จแล้วก็ค่อยมาประกอบกัน
คือทุกอย่างอันนี้พวกไม่ว่าจะเป็นแฮมไข่ดาว
แล้วก็ขนมปังเนี่ยนะคะเราต้องปั้นรอไว้ก่อน
แล้วก็ให้มาเป็นแบบนี้คุณแม่เป็นชิ้นแต่ละชิ้น
กว่ามันจะแห้งแล้วค่อยมาติดกันใช่ไหม

แล้วเราก็ไปเคลือบ

ประมาณกี่วันเนี่ยถึงเสร็จเนี่ย?
ก็ถ้าเสร็จก็ประมาณสองวันค่ะ

โอ้โหไม่ใช่ง่ายนะคุณผู้ชม

โอ้เห็นแล้วงานฝีมือจริงนี่ระหว่างรอนี่ปั้นแฮมให้อันหนึ่งนะ

ให้กาวสาธิต ให้คุณกันเลย
คุณกันเลยเหรอ คุณกันเลยสาธิตให้เราดู
คุณกันสาธิตไปคุณกาวกับคุณแม่เดี๋ยวจะนั่งรอและให้กำลังใจนะคะ ใช่
และตอนนี้คุณกันจะสาธิตขั้นตอนการทำเครื่องประดับจิ๋วกันแล้ว
นั่นก็คือแหวนชุดอาหารเช้านั่นเองค่ะ
ขั้นตอนแรกเริ่มต้นกันด้วยแฮม ใช้ดินสีส้มทำให้เป็นรูปทรงแบนๆ ออกมาคล้ายแฮม
ชิ้นต่อไปก็คือไข่ดาว โดยใช้ดินสีขาว ปั้นให้กลมๆแบนๆเหมือนไข่ขาว แล้วกดลงไปที่ฐาน
ส่วนตัวของไข่แดงเราใช้ดินสีส้มกดลงไปที่ไข่ขาวได้เลยค่ะ
มาต่อกันที่ขนมปัง หลังจากปั้นดินเสร็จแล้วก็ใช้ที่นวดนวดลงไปที่ดิน ตัดออกเป็นสี่เหลี่ยม
ทำให้เป็นลายขรุขระของขนมปังด้วยการใช้แปรงสีฟันกดลงไป
เสร็จแล้วหั่นครึ่งให้เป็นรูปสามเหลี่ยม
และชิ้นสุดท้ายปั้นไส้กรอก นวดให้เป็นทรงยาวๆ
แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้ปั้นส่วนประกอบของชุดอาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว
ทั้งไข่ดาว ขนมปัง ไส้กรอก และแฮม ทิ้งไว้หนึ่งคืน
หลังจากแห้งแล้วก็นำขนมปังมาทาสีอะคริลิกตรงขอบขนมปัง

ขั้นตอนสุดท้ายกับการประกอบเครื่องประดับจิ๋วชุดอาหาร
ทากาวที่จานแล้วค่อยๆวางชิ้นส่วนลงไป

เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ

นะดูไปก็เพลินไปแต่ก็ตอนดูนึกขึ้นมา

แล้วก็มีขายที่สำเพ็งก็มีค่ะ
ตามร้านขายพวกอุปกรณ์พวกกระจุกกระจิ๊กประดิษฐ์ประดอยอย่างนี้ป่ะคะ
อย่างนี้เนี่ยนะคะสีที่จะใช้ทาต่างนานาเนี่ย
จะต้องใช้สีพิเศษไหมไม่ใช่เอาไปล้างมือแล้วก็ละลายไปกับน้ำอย่างนี้ ของจะใช้เป็นสีอะคริลิก
ค่ะแต่ส่วนมากจะผสมในในดินเลย อ๋อเป็นสีอะคริลิกนะมันก็จะไม่ละลายไปเนาะอยากรู้ แหวนอย่างเงี้ยอะเนี่ยอยู่ที่นิ้วพี่กาวเนี่ยต้นทุนต่อชิ้นราคาประมาณเท่าไหร่คะ ไม่

ต้นทุนไม่เกินสิบบาทแล้วตัวเองขายเท่าไหร่อย่างนี้ ใช่
อย่างในไทยจะหกสิบเก้าบาทค่ะ

ต่างประเทศจะ สองร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ
ว่าไม่ได้นะเราพูดถึงต้นทุนของวัตถุดิบ
แต่อย่าลืมบวกต้นทุนฝีมือต้นทุนไอเดียความคิดต่าง
เพราะฉะนั้นพวกนี้ตีเป็นมูลค่านี่ก็ต้องบอกว่าต้องให้ราคาเขาล่ะ
ใช่แล้วค่ะ ชอบมากเลยอะแต่ช่วง
พักก่อนไหมคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลุยกันต่อในช่วง
แม่บ้านพารวยค่ะ